สวัสดีจ้ะน้อง อ่านตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงเนี่ยเรา สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันนี้ห้าโมงสี่สิบห้านี่รายการแรกค่ะ
แต่เดี๋ยวจะลากไปจนถึงเที่ยงคืนเที่ยงคืนเลย
ลับกับพี่มิ้วเมื่อวานพี่มิ้วก็ลากยาวกันทั้งวัน
วันนี้พี่มิ้วไปก่อนแล้วแล้วให้หนูไปแทนต่อดูประกันตัวอืมนะ
เราก็ลุ้นกันต่อไปว่าจะเป็นใครต่อไป

หนูตรวจผ่านแล้วนี่ให้เราทุกคนรอดใช่ค่ะใช่เราต้องรอดเราใช้คำนี้เนาะ

สองรอบอะ สองรอบ ใช่ ตอนนี้ต้องตรวจ สำหรับพวกเรา

คือตอนนี้เหมือนไม่แน่ใจว่าเชื้อมันหลบเก่งหรือยังไง

คนที่เริ่มติดคนที่ติดตรวจข้างขวาไม่เจอ
ตรวจข้างขวาไม่เจอไม่เจอไปตรวจเจอข้างซ้าย
ใช้ไม้ที่หมุนเนี่ยข้างขวาไม่เจอ

ดูสิ มันก็ต้องหมุนทั้งสองข้าง

จากนี้ไปที่เราเจ็บอยู่แล้วทีนี้คนก็ต้องสุขอย่างนี้เหรอแม่

ไม่คือจริงแล้วว่ามันจะมีอันที่เป็นใช้ก้านเดียวนั่นแหละ
ข้างขวาเสร็จปุ๊บวนข้างซ้ายต่อข้างละห้ารอบ
แล้วก็ค่อยเอามาแบบแช่น้ำยาตรวจ
วันนี้คนบอกว่าโอเคล่ะที่เราพูดกันว่า
น้ำลายอาจจะแม่นยำกว่า
แต่ขอบอกว่าไม่ใช่น้ำลายคุณกูกินกาแฟกินน้ำ
คุณตื่นมาปุ๊บคุณต้องควงเลยนะจะต้องเอาทันที
เพราะว่าจะต้องไม่มีอาหารหรือน้ำเนี่ย

จมูกเนี่ยเราจะตรวจเมื่อไหร่ก็ได้ถูกต้องไหมฮะ

น้ำลายจริงการใช้ที่ถูกต้องคือ

ไม่รับประทานรับไม่ทานไม่รับประทานอาหาร
ไม่ดื่มน้ำมาประมาณสักชั่วโมงหนึ่งอะ

ควรจะประมาณสัก สองถึงสาม วันตรวจทีแต่ในกรณี

หรือว่ามีโอกาสที่จะต้องพบเจอคนเยอะ

พี่ตรวจวันละสองถึงสามนะ ทุกวันนี้นี่ไง

ของกรุงเทพมหานครเองเขาก็มีการเปิดเผยเรื่องของ
ซึ่งมีชุดตรวจในโรงพยาบาลสังกัด
สำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร

ก็คือผู้ที่สูงอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไป

ผู้พิการแล้วก็ผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรัง
ผู้ที่สงสัยว่ามีอาการติดเชื้อ
ผู้ที่อยู่ร่วมบ้านกับผู้ที่ติดเชื้อ
รวมไปถึงผู้ที่ทำงานประสานงานในชุมชน
เพื่อที่จะมีการแยกตัวออกจากครอบครัว
แล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิดให้เร็วที่สุดจริง

ทีนี้หากผลเป็นบวก
ก็จะมีการส่งต่อไปรักษาตามโรงพยาบาล

ของทางกรุงเทพมหานครตามขั้นตอนไป

โรงพยาบาลต้องรับณก่อนหน้านี้
แล้วก็บางทีพอตรวจแล้วพบเชื้อ

ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่มีอาการเป็นแบบสีเขียว
ต้องให้เขาประเมินนะคะต้องแพทย์ต้องประเมินด้วย
แล้วผลเป็นบวกก็จะแนะนำให้รับการติดต่อกับทางสปสช.
หมายเลขโทรศัพท์ก็คือที่เราจำกันได้เลย
รองรับเอาไว้อยู่แล้วส่วนการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ยังคงยึดความสมัครใจของผู้ปกครองแล้วก็นักเรียน
อันนี้ในส่วนของการฉีดให้กับเด็กอะไรอย่างนี้นะคะ
เห็นเขาบอกว่าถ้าสมมุติว่าโทรศัพท์ไปที่หนึ่งสามสามศูนย์แล้วเนี่ย
ภายในหกชั่วโมงเขาจะมีการติดต่อกลับไปค่ะตอนนี้เป็นแบบนั้นนะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคุณผู้ชมหลายท่านที่ดูอยู่ตอนนี้
มีการติดต่อไปทางหนึ่งสามสามศูนย์แล้วเป็นยังไงกันบ้าง
มียามีติดต่อคุณหมออยู่ที่บ้านได้หรือเปล่า

ทีนี้โรงพยาบาลที่บอกไปทั้งหมดสิบเอ็ดแห่งค่ะ
จุดอันนี้เราอยากจะบอกไล่เลี่ยงกันไปไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลกลางนะคะ
โรงพยาบาลตักศิลป์โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
โรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ โรงพยาบาลเวชการุณรัศมีนะคะ
โรงพยาบาลลาดกระบังกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลราชพิพัฒน์
โรงพยาบาลสิรินทรโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน
โรงพยาบาลคลองสามวาแล้วก็โรงพยาบาลบางนา
ก็คือที่สถานีขนส่งสายใต้ใหม่ ถนนบรมราชชนนีเขตตลิ่งชัน
มีเวลาบอกตามหน้าจอนี้เลยคุณผู้ชมค่ะ
ขออนุญาตนี่ของน้องหมดยัง

เฮ้ยตอนนี้มันคนเข้าใจว่าเราจะเป็นจะต้องดิ้นลนอะ
บางทีดิ้นลนหรือทำเป็นเรื่องตลกหรือทำอะไรว่า
เราจะต้องติดโควิดคุณใจเย็นเพราะในที่สุดเดี๋ยวมันจะติดเดี๋ยวมันติดเอง

เพราะนึกออกว่ามันจะเป็นภาระสังคม
วันนี้มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีคนวิภาควิจารณ์กันเยอะ

หมอเวย์เนี่ยก็เผยแพร่โพสต์ของผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
ประกาศหาเด็กเอ็นฮะ

ขอเป็นเด็กเอ็นที่ต้องติดเชื้อโควิดเท่านั้นน่ะ
เขาก็น่าจะอยู่โรงพยาบาลหรือเปล่านะ

ประกันที่เราซื้อโควิดกันเนี่ยตั้งแต่ตอนนั้นตอนนี้กำลังจะหมดกัน

หากลูกค้าติดโควิดได้เงินประกันแล้ว
สามารถเรียกเงินได้อีกเป็นเดือนด้วย

ว่าคุณติดโดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ

แต่พอได้ค่าประกันเนี่ยเรียกได้อีกเป็นเดือนเดือน

นอกจากนี้ยังมีแชทข้อความที่ระบุว่า
ขอเด็กที่ติดเชื้อโควิดเท่านั้นนะ

ก็คือคนที่ติดโควิดเลย ก่อนเรามีผล เอ ที เค เพื่อจะเข้า
นี้หรือร่วมงานไปว่าตอนนี้เอาไปเรียกเงินได้ไงไปเรียกเงิน ขอเด็กติดโควิดเท่านั้นลูกค้าอยากได้เชื้อโควิด หลังจากนั้น
ข้อความดังกล่าก็ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ฮะ

ถึงการหาเด็กเอ็นที่ติดโควิดเนี่ย
เพื่อต้องการเชื้อไปเอาเงินประกัน
เขาว่าอย่างงั้นคุณคิดดูว่ามันคิดได้ยังไงก่อน

คือตอนนี้จริงต้องบอกนะคะว่ามีหลายต่อหลายจังหวัด

ผู้ติดเชื้อโควิดเกินร้อยในจังหวัด
แล้วคุณคิดดูว่าหมอกับพยาบาลเขาจะต้องเหนื่อยขนาดไหน

ดังนั้นเราต้องช่วยกันในส่วนของเรานะคะ
อย่าไปพยายามแบบอู้เอาหน้ามาโควิดมา

ซึ่งวันนี้จริงแล้วขอพูดอย่างหนึ่งว่า
เดลต้ายังครองเมืองอยู่นะฮะ

วันนี้โอเคแหละโอมิคอนกำลังเข้ามา
มิคอนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาแทนเดลต้า

แต่ณวันนี้เราพูดกันแบบตรงไปตรงมานะ

เดลต้าพูดทุกวันเลยมันคือสายพันธุ์ลงปอด
ใช่มันคือสายพันธุ์อันตรายเป็นและอาการรุนแรง
ถูกวันนี้เดลต้ายังครองอยู่นะ

เพราะฉะนั้นมันไม่ได้โปรโมชั่นมันไม่ใช่แพ็คเกจ
ฉันอยากติดโอมิคอนฉันอยากติดเดลต้า

คุณไม่ได้ไปเลือกได้แบบนั้นไงใช่

เขาก็มีการบอกเรื่องของบอกว่าโอมิคอนเนี่ยค่ะ
จริงแล้วการคาดการณ์ว่าโอมิคอนจะเข้ามาแทนที่เดลต้าเนี่ย
คาดการณ์แรกคือบอกปลายเดือนมกรา

จริงสถานการณ์มันดูแบบตัวเลขมันดูพุ่งสูงขึ้นจากกราฟที่มีอย่างนี้นะคะ
คือจริงก่อนอันนี้คุณหมอเขามีการนำคนที่เป็นแบบว่านำมาจากต่างประเทศ

ทีนี้หลังจากนั้นพอหลังจากวันที่ห้ามาจนถึงวันที่สิบไปแล้ว

ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อที่อยู่ในประเทศแล้ว
ตัวเลขโอมิคอนมันสูงขึ้นก็จริง
ในอนาคตข้างหน้าคุณหมอเขาก็บอกชัดเจนนะคะว่าโอมิครอน
มันเพิ่มจำนวนการติดเชื้อเร็วจริง

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เดลต้าจะเข้ามาแทนที่อัลฟ่า
มันมีระยะเวลาที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาอยู่
แต่ตอนนี้มันดูเหมือนมันเร็วขึ้น
แต่เราก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีว่าตอนนี้
แทนที่ของเดลต้ามันเป็นโอมิครอนไปหรือยัง

ง่ายเลยยังไงตอนนี้มั่นใจว่า

หมอเก่งวายโยบอกพี่มดพี่มดไปเอาสติที่ไหนมาคิด
เพราะว่าตอนนี้มันคือเดลต้า

ตอนนี้ก็ คุณแม่คิดคนเดียว
ฉันว่ามีคนคิดเยอะไปดูในเน็ต

ไม่ได้ตอนนี้เราต้องไม่งั้นมันจะกลายเป็นจิตตกเรา

ไปบอกอย่างนั้นเดี๋ยวกลายเป็นว่าวันติดขึ้นมา
แล้วก็โดนด่าด้วยถูกคุณแม่ไม่ได้

แล้วก็ตรวจกันเองเราก็ไม่รู้ว่า
เราตรวจผิดตรวจถูกหรือว่าอะไรหรือเปล่า

แล้วมีหลายคนนะคะพอสีมันแบบจาง

ฉันตรวจแบบนี้ปุ๊บมันขึ้นมาเป็นแบบนี้
จริงมันใช่หรือเปล่าเราติดหรือไม่ติดอย่างนี้

คือส่วนใหญ่เขาจะให้หยดแบบห้าหยดลงในรูเล็ก

คนแบบด้วยความตื่นเต้นตกใจก็แบบบีบลงไปเลยบ้างก็มีอะไรอย่างนี้
คือต้องอ่านคู่มือจริงนะคะอันนี้อยากจะแบบให้ให้ดูไว้ว่ามันจะมีคู่มือในกล่องอ่านให้ละเอียด

เมื่อวานก็โทรไปแบบว่าไปสอบถามเหมือนหลายคนกังวลว่า

เขาติดโควิดอย่างนี้แล้วก็ถามว่าพี่ตรวจแล้วรู้ไหม
ซึ่งจริงตอนนี้การตรวจพอมันไม่ได้ไปแยกพันธุกรรมออกไป
ปกติเขาจะต้องมีการแยกดึงตัวอย่างแล้วเอาไปตรวจ
คือมันตรวจสามชั้นนะคะสมมุติถ้าตรวจแบบปกติ
ก็คืออย่างที่พี่เมฆบอกว่าติดหรือไม่ติดใช่ไหมคะ
แล้วถ้าไปแยกชัดอีกก็อาจจะรู้ว่าเป็นเดลต้า

คือต้องไปแยกละเอียดที่สุดคือทุกพันธุกรรมที่มีอยู่ในเชื้อนั้น
ใช่ซึ่งยังไม่ได้แบบแพร่หลายแล้วก็ยังไม่ได้ทำกัน
ดังนั้นก็ระมัดระวังตัวอย่างที่บอกคุณผู้ชมค่ะตอนนี้
วันหนึ่งแม่สามครั้งเลยเหรอหนูเห็นที่นี่ครั้งหนึ่งพี่เก็บ
ชั้นสามอยู่แล้ว เพราะว่ามันไม่ใช่อะไรไม่ใช่อะไรรับผิดชอบ

แหมพันวรการก่อนมาเจอฉันอะไร

โมงเองอะเอาอย่างนี้เมื่อวานนี้แขกรับเชิญเบรกสามเบรก๔

กลายเป็นแบบทุกตอนนี้รายการเตรียมเทปอย่างเดียวเลย
เผื่อฉุกระหุกเพราะว่าบางทีมันมีทุกวันมี
คือเราตั้งตรวจมาตลอดเป็นปียังไม่เคยเจอตอนนี้มีทุกวันเจอทุกวัน
จริง อืม เนาะ
คุณผู้ชมครบทรงชาติกันสักครู่นึงค่ะเดี๋ยวกลับมา
วันนี้เขามีเรื่องเกี่ยวกับการบงการบูลเกิดขึ้นใช่ไหม

คือเรื่องเริ่มต้นมันมาจากว่ามีผู้ชายคนนึงเขาขับรถจะกลับบ้าน
ช่วงกลางค่ำกลางคืนหน่อยนะคะไปแถวแบริ่ง
แล้วถูกตำรวจอาสาสพสำโรงเรียกขอตรวจค้นหน่อย
เขาก็ยอมให้ตรวจแต่โดยดีปรากฏว่าไปเปิดเจอเก๊ะหน้ารถเนี่ย
ซองพลาสติกแล้วก็เป็นเหมือนผงขาวอยู่ข้างใน
ตำรวจบอกมานี่เลยยาเสพติดเนี่ยยาเค
แล้วก็ซ้อมเขาต่อยเขาไปสองทีทุบหลังเขาจับเขาล็อกกุญแจมือ
คนแรกบอกยาเคอีกคนที่ยดสูงกว่าบอกไม่เนี่ย
ไอซ์เลย ไปกันใหญ่เลย
เขารีบโทรหาแม่เขากับพี่สาวเลยบอกผมโดนตำรวจยัดยา
สุดท้ายไปเจอที่สพสำโลงก็คุยกันว่าเฮ้ยนี่มันคือยังไง
เพราะว่าตรวจปัสสาวะตอนแรกบอกว่าเขาปัสสาวะสีม่วง
พอตรวจซ้ำอีกทีนึงไม่มีปัสสาวะไม่ได้ม่วง
สุดท้ายแฟนสาวเขาเป็นคนบอกว่าแม่แม่ลองไปดูของกลางอีกทีนึงซิ
ปรากฏแม่ไปหยิบของกลางมาเปิดดม
การบูลแม่ซื้อมาใส่ไว้ในรถให้ลูกเองอยากให้รถลูกหอม
เป็นคนซื้อการบูนมาใส่ไว้ในรถ

คืออันนี้ไม่แน่ใจว่าตำรวจเข้าใจผิด
คือเอาง่ายแล้วที่สำคัญคือแม่เขาคือลูกอะ

เป็นคนคิดถึงแม่เวลาที่ลูก
ทำความสะอาดเก็บข้าวเก็บของบนรถลูก

ก็เลยไปซื้อการบูนมาใส่ไว้ให้รถลูก

แล้วก็ตำรวจอาสาเนี่ยค้นบริเวณเนี่ยซอยแบริ่ง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่เจ็ดมกราคมที่ผ่านมาครับ
เจ้าหน้าที่ก็ระบุเลยว่านี่คือยาเสพติดนะ
อันนี้คือยาเสพติดแล้วก็มีการระบุถึงขนาดว่าพบสารเสพติดในร่างกายด้วย

ต่อมาคุณแม่ของผู้ชายคนหนุ่มดังกล่าวเนี่ยก็มายังจุดเกิดเหตุ
พบว่าสารสีขาวน่ะก็คือการบูนที่ตัวเองใส่ไว้ในรถของลูกตัวเองเนี่ยแหละ
นะจากนั้นยังโดนตำรวจข่มขู่แล้วก็ไม่ลงบันทึกประจำวันที่โรงพัก
ประการเขาเปิดเผยอย่างนี้เบื้องต้นรับทราบจากข่าวที่นำเสนอแล้วล่ะ
เรียกเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาชี้แจงรายละเอียดไปที่เรียบร้อยแล้ว
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตอบตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ
หากพบว่าเป็นความผิดของตำรวจที่เกี่ยวข้องก็ต้องมีการลงโทษลงทันกันเนี่ยแหละ
ส่วนเรื่องที่ไม่ยอมรับแจ้งความนั้นจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในโรงพักเนี่ย
แล้วก็ต้องมีแบบเอ้าทำไมเขามาแจ้งความว่าเขาโดนอย่างนี้แล้วทำไมไม่รับแจ้งความเขาล่ะ
คือเหมือนตอนเขาไปขอลง โดนซ้อมมาด้วย
พอบอกว่าไม่รับแล้วก็บอกว่าถ้าจะแจ้งความตำรวจ
เดี๋ยวจะแจ้งความกลับข้อหาดูหมินเจ้าพนักงาน ทำไมทำไม
อันนี้คือพูดจริงตำรวจปฏิบัติหน้าที่ชุดหนึ่ง
ที่ไปทำร้ายเขาใช่เขาโดนทำร้ายปุ๊บเขาโดนยัดยาน่ะ
บอกว่าเป็นยัดยาจากการบูลกลายเป็นโคเคนกลายเป็นยาไอซ์เนี่ย
เขาขึ้นโรงพักปุ๊บเขาจะไปแจ้งความไม่รับแจ้งความ ไม่รับแจ้ง
ก็เลยมีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดในโรงพักครับสอบถามร้อยเวรที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการคาดเคลื่อนในเรื่องของการสื่อสารกับผู้เสียหาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างการตามตัวผู้เสียหายแล้วก็ญาติเนี่ยเข้ามาสอบปากคำก่อน
อีกนานแค่ไหนเหรอคะตำรวจขาเจ็ดวัน เจ็ดวัน เออ อ๋อนี่ไม่ถามแทนใช่ไหม
ถ้ายังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยเขาจะมีการขยายเวลาออกไปอีก ขยายอีกเหรอคะ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมนะเขาบอก อันนี้สอบถามหรือกักตัวนะคะเจ็ดวัน
เจ็ดสอบถามใช่ไหมคะ คือตำรวจจะต้องมาเรียกมาสอบสวนภายในเจ็ดวัน
ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่ามีคำสั่งเนี่ยเด้งตำรวจสี่คนนั้นหรือยัง
หรือตำรวจสี่นายนั้นหรือยัง นะฮะที่เกี่ยวข้องตอนนี้ ให้พักหรือยัง
เขาก็บอกเลยว่าโดยนายตำรวจยศร้อยตำรวจเอกเนี่ยรวมอยู่ด้วยนะ
มัครจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อให้เจ้าหน้าที่ของตำรวจสภสำรงเหนือเนี่ย
เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและไม่ให้เกิดความเสียหายต่อทางราชการ
คืออันเนี้ยมันมีตำรวจอาสาด้วย คือชุดที่เข้าไปตรวจรถแล้วก็ไปแบบทั้งล็อกล็อกล็อก
กุญแจข้อมืออะไรเนี่ยมีทั้งที่เป็นตำรวจแล้วคือสี่นายใช่ไหมคะ
แล้วก็มีทั้งที่เป็นตำรวจอาสาตำรวจอาสาเนี่ยต่อยน้องเขา
ต่อยน้องเขาทุบหลังน้องเขาแล้วก็ไม่แน่ใจว่าตำรวจจริงหรืออาสาที่เป็นคนล็อกกุญแจมือเขา
แต่เห็นบอกว่าทางตำรวจอาสาตอนนี้เขาให้หยุด ทำงานอยู่นะ ยกเลิกเลย
ยกเลิกไปเลย เรากลิ่นมันไม่ออกแยกไม่ออกหรอแม่
การบูนการบูนดมก็รู้มั้งว่ากลิ่นการบูนมันก็แรงเหมือนกัน
การบูลนะแม่ มันไม่ใช่นี่นะขันทัศกรนั่นต้องลงมันอะ
ซึ่งวันนี้ผู้เสียหายเขาชื่อในสันค่ะ
เขาบอกระหว่างที่ตัวเองขับรถกลับบ้านอะเอาจริงก็คือจอดรถติดไฟแดงนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาใช้ว่าอาสาสมัครตำรวจดีกว่า
อาสาสมัครตำรวจเนี่ยก็จะขี่จักรยานยนต์เนี่ย มาเคาะกระจก
พอเคาะกระจกบอกอ้าวขอตรวจค้นหน่อย
ก่อนจะพบซองการบูลอันดังกล่าวเนี่ยแหละเนาะ
ในลิ้นชักของคนข้างคนขับ เออ เก๊ใช่
เอ้า มันเป็นยาเคนอะเขาว่าอย่างนั้น
ตอนนั้นน่ะแสดงว่าอาจจะซื้อแม่อาจจะซื้อมานานแล้วกลิ่นมันคงหมด
ก็คงเป็นถุงอะก็เลยไม่รู้ทำไงคิดไม่ออกบอกไม่ถูกก็เลยโทรหาแม่
แม่ตำรวจจะยัดยาผมครับ จากนั้นอาสาก็พาตนเนี่ยไปที่ด่าน
คิดถึงด่านที่เวลาตำรวจเขาตั้งออกมา แล้วก็ตำรวจเนี่ย ค่ะ
ต่อยหน้าตัวเองสองครั้งว่ะอืม
ต่อยเขาทำไมแม่ก็นี่ไงคำถาม เขาหาว่าโวยวาย
แล้วก็พยายามให้ตนเนี่ยยอมรับว่าเอายาเสพติดเนี่ยมาจากที่ไหนว่าอย่างนั้น
ตนก็บอกไม่ได้เพราะไม่ทราบจริงเพราะมันไม่ใช่ยาเสพติด
ก่อนจะล็อกกุญแจมือแล้วพาไปที่สถานีตำรวจ
ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยยังไม่มีคำขอโทษจากหน่วยงานไหนมาถึงเขาเลย
ประชาชนเอือมระอากับโรงพักนี้มากแล้ว
ตนก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอันนี้คือจากผู้เสียหายเขาว่าอย่างนั้น
เหมือนเขาเล่าให้ฟังว่าตอนที่อยู่สพตอนที่แม่บอกว่า
ไหนขอตรวจปัสสาวะอีกรอบนึงผลออกมาไม่ม่วง
ไหนขอเอาของกลางมาดูพอแม่ดมบอกนี่การบูลซื้อให้ลูก
เหมือนเขาเล่าอันนี้เขาเล่านะคะว่าตำรวจบอกเขาว่า
เออก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิ มันจบกันง่ายอย่างนั้นเลยเหรอเออนะ ปุ๊บปุ๊บล่ะ
แล้วที่ต่อยไปสองทีที่ทุบหลังเขาก็
เหรอจบตรงนี้แค่นี้จริงเหรออะไรอย่างนี้
ดีนะวินาทีแรกน้องสันเนี่ยคงโทรไปด่าแม่
แม่ซื้ออะไรมาเหรอ
ก็คงดมเหมือนกัน น้องไม่รู้น้องไม่รู้จริงว่าแม่เอาการบูนใส่ไว้ให้ในเกม
แต่แม่แบบอะไรลูกงงฉันหวังดีก็ แต่เห็นเห็นเมื่อเที่ยงพี่หนุ่มเปิดดม
ดม พี่หนุ่มเขาถึง อะไรที่เป็นกินได้เขากินอะไรดมได้ดม
ถ้าเกิดการบูลกินได้พี่หนุ่มก็กินแล้วล่ะ เดี๋ยวใช่เหรอ
ใช่ต้องพิสูจน์ไง เออแต่คือเรื่องเรื่องนี้จริงแล้วคือ
บางคนฟังอาจจะรู้สึกว่ามันคือการบูลอาจจะฟังดูตลก
แต่ว่าถ้าพูดถึงปัญหาที่เกิดขึ้นจริงเนี่ยชาวบ้านเขาก็เขาก็กลัวกันนะว่า
ที่เขาไม่รู้ไม่รู้อีโน่อีเหน่อาจจะไม่ได้ขอดูของกลาง
แล้วเกิดเขาติดคุกแล้วมันเขาเสียอนาคตเลยนะ
อันนี้คือยังดีที่เขาแบบในระหว่างที่ชุลมุนเขาโทรหาแม่เขาไง
ก็ชัดเจนเลยอันนี้เพราะเขาไม่ได้มีจริงอย่างนี้
ใช่ค่ะคืออันนี้คือมันเป็นปัญหาที่สตชต้องเร่งแก้ไขนะคะจริง
เพื่อความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตำรวจ
แต่อันนี้คือประเด็นคือเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจเป็นคนมาทำเขานะ

เขาบอกว่าเพราะว่าตรงตรงด่านเองก็ต้องเป็นตำรวจที่มีมียศ
เลยนะนี่แค่การบูถ้าแม่ฝากซื้อผงชูรสได้โดนกันหลายปีแล้วแม่
ตรวจอีกใช่ไหม ก็นัวเลยนะ แต่การบูนนี่มันมีกลิ่นแรง การบูนมีกลิ่นพี่มันมีกลิ่น อาจจะไม่ นี่ผงชูรส ลิ้นแตะเนาะ หิวน้ำเลยกินเยอะหิวน้ำ ต้องต้องแตะดู
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้โอ้โหใครได้อ่านโพสต์นี้ของคุณแม่รายนี้คือยกมือทาบอกอะแล้วก็คือน้ำตาคลอนเกือบทุกราย
เขาบอกว่าเขาเสียลูกไป
ด้วยความไม่ใส่ใจของพยาบาล
หรือเปล่าลองฟังเรื่องนี้ดูก่อน

เลยรีบพาไปหาคุณหมอตั้งเช้าวันพฤหัส
เรื่องต้นหมอบอกว่าน้องลำไส้อักเสบ
เช้าวันศุกร์อาการอ้วกเริ่มดีขึ้นหมอให้น้องกลับบ้านน้องเริ่มสดใสเล่นกับพี่ได้ปกติ
แต่ทีนี้วันเสาร์ค่ะน้องมีไข้ต่ำคุณแม่เลยพาไปหาหมออีกทีนึง
คราวนี้หมอให้พารามาแม่บอกขอยาฆ่าเชื้อได้ไหมเพราะคราวที่แล้วบอกว่าลูกลำไส้อักเสบ
หรือไม่ก็แบบตรวจอะไรมากกว่านี้ได้ไหมหมอบอกไม่ต้องเดี๋ยวเจ็ดวันก็หายเอาพาราไปกินก็พอ
แล้วก็กลับไปบ้านน้องก็กินยาตามที่หมอส่องก็คือพาราค่ะแล้วก็นอน
ทีนี้เช้าวันอาทิตย์ค่ะน้องเนี่ยตัวไม่ร้อนแล้วไม่มีไข้แล้วแต่ซึมตลอดเลยเอาแต่นอน
ไม่ขยับไม่มีแรงเริ่มหายใจหอบ ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะหรือลูกสาวเป็นหอบ
แต่ลูกสาวไม่เคยมีประวัติเป็นหอบมาก่อนเลยหลังเริ่มถึงขั้นยืนไม่ไหวอะค่ะคือ
นอนนิ่งอย่างเดียวเลย คือแม่บอกไม่ไหวแล้วรีบพาขึ้นรถจะไปหาหมอปรากฏน้องช็อกน้องชักในรถอะค่ะ คือสุดอะ
แล้วหมดสติไปเลยคุณยายเป็นคนอุ้มแม่เป็นคนขับรถไปถึงโรงพยาบาลเข้าห้องฉุกเฉินปุ๊บ
โอ้โหตะโกนบอกเลยช่วยมาดูหน่อยเด็กชักเด็กชักเขาบอกว่าน้องอะนอนรอหมออยู่เกือบสามสิบนาที
ไม่มีใครสนใจลูกเขาเลยอันนี้คือข้อความที่คุณแม่เขียนนะคะคุณแม่บอกว่า
พยาบาลนั่งกินขนมก้มเล่นโทรศัพท์เรากับแม่ไปขอร้องบอกพี่ช่วยลูกหนูหน่อยน้องช่วยลูกพี่หน่อย
พยาบาลตอบกลับมาว่าแล้วจะให้ช่วยยังไงล่ะ อันนี้คือสิ่งที่คุณแม่เล่านะ
จะให้ช่วยยังไงล่ะเนี่ยจะให้ทำยังไงล่ะจะให้ช่วยยังไงล่ะ
บอกตอนนั้นในใจโกรธมากสุดท้ายสามสิบนาทีผ่านไปหมอเพิ่งมาดู
พยาบาลถึงเข้ามารุมแทงเข็มแทงอะไรสุดท้ายบอกว่าต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แล้วส่งน้องไปที่อีกโรงพยาบาลใหญ่ที่มีเครื่องมือมากกว่า

ไม่รู้แม่บอกพยาบาลนั่งเล่นมือถือกินขนม
แม่บอกว่าพอเข้าห้องฉุกเฉินเตรียมใส่ท่อแม่บอกแม่ได้ยินเสียงลูกร้อง
คือเวลาใส่ท่อมันเจ็บอะค่ะเพราะมันต้องยัดเข้าไปเนอะ
เขาบอกได้ยินเสียงน้องนิชาคือลูกสาวร้องอยู่ประมาณสามครั้ง
แล้วเงียบไปหมอเดินออกมาบอกแม่ว่าคุณแม่ครับ
น้องหัวใจหยุดเต้นขณะใส่ท่อ

น้องเสียชีวิตตอนนี้กำลังปั๊มหัวใจและสุดท้ายคือปั๊มก็ไม่ขึ้น
แม่ก็ทำได้แค่เข้าไปกอดลาร่างไร้วิญญาณของลูก
นี่ไงคือเวลาทุกเวลาทุกวินาทีมันมีค่ามากจริงสำหรับชีวิตคนเนอะ
บางทีคุณบอกว่าสามสิบนาทีนั้นคุณบอกคุณช่วยอะไรเขาไม่ได้
แต่สามสิบนาทีนั้นมันมีค่าสำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่เขามากนะ
ถ้าตามที่แม่พูดนั่งเล่นโทรศัพท์ กินขนม มันใช่เหรอ
ถ้าคุณบอกว่าคุณทำอะไรไม่ได้ใช่
ถ้าคุณเป็นพยาบาลคุณเป็นคุณหมอที่โรงพยาบาล
คุณช่วยอะไรไม่ได้แล้วถามว่าเราเป็นประชาชนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้เราจะช่วยยังไง
ใช่ค่ะซึ่งหลังจากที่น้องเสียชีวิตหมอมาบอกแม่ว่าน้องปอดติดเชื้อหัวใจล้มเหลว
คุณแม่สวนกลับไปว่าลูกหนูเป็นขนาดนี้แล้ววันนั้นทำไมจ่ายแค่ยาพารา
แล้วให้ลูกกลับบ้าน แต่ว่าเรื่องนี้คืออย่างที่บอกว่า
ทางพยาบาลยังไม่ได้ออกมาชี้แจงทางโรงพยาบาลหรือคุณหมอยังไม่ได้ออกมาชี้แจง
ต้องชี้แจงนะคะ ต้องชี้แจงนะคะ เราก็รอฟัง
รอฟังเลยว่าคุณจะออกมาบอกว่ายังไงชีวิตคนทั้งคน
เราก็ต้องฟังความทุกข้างแต่ว่าคือเนี่ยเขาสูญเสียไปแล้ว
ใคร ใครโทรมาคะ คุณหนุ่มว่ายังไงอะไรเกิดอะไรขึ้น คุณหนุ่มค่ะ คุณมดดำค่ะ
ว่าไง คะ พี่หนุ่มอยากคุยกับพี่มดพี่หนุ่มสวัสดีค่ะว่าไงคะพี่หนุ่ม
คุณมดดำคุณไปพูดว่าคุณอยากจะติดไม่ได้นะ
ฉันไม่ได้พูดอยากจะติดฉันอ่านข่าวอีผีอ่านข่าวว่ามีเขาแบบมีคนจ้างเด็กเอ็น
ไม่เรื่องติดแต่ติดติดติดโควิดอะ
อีบ้าใครไปพูดตอนไหนติดฉันบอกว่าเขาจ้างเด็กเอ็น
โทรมาทำไมเนี่ย ให้มาเต้นอย่างเงี้ยเหรอ
จ้างเด็กเอ็นติดโควิดมันมีข่าวไม่ได้อ่านเราอ่านข่าวภาษาบ้า
ไม่รู้จักอาจติดตามข่าว ก็คุณก็คุณเป็นคนบอกว่าคุณอยากติดด้วยเหมือนกันไม่ใช่เหรอ หนุ่มหนุ่มหนุ่ม
ฉันพูดมาตั้งแต่ต้นแล้วเพิ่งมาตื่นเต้นอะไรตอนนี้เหรอ?
ฉันพูดมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วเออฉันอ่านข่าวฉันอ่านข่าว
ว่าจ้างเด็กเอ็นมาติดโควิดไม่ได้อ่านเหรอ
คุณนี่นะเกิดไปคิดงี้นะผมบอกให้นะ หนุ่มหนุ่ม
หนุ่มหนุ่มอย่าแว้งอย่าแว้งอย่าแว้งนะหนุ่มนะ
แล้วก็อีคิวมาแฉนะขอร้องว่าอย่ามานะ
โอ้วันนี้พี่หนุ่มพี่หนุ่มได้ดมการบูลเป็นยังไงบ้างคะ
โล่งเลยจมูกโล่ง จมูกโล่งอะมันได้กลิ่นดีนะพี่นะ
สรุปมันคือการบูน การบูนมันคือการบูน อ่าฮะ นะชัดเจน พี่หนุ่ม
ข่าวไข่ใช่ไหมเนี่ย ต้องโทรมา ติดตามแม่ เป็น เอฟ ซี คุณแม่ เขาติดตามไม่ได้ติดตามรายการเขาติดไม่ได้พูดอะไรเลยเขาติดตามคุณแม่
นู่น วางเลย วางสายใส่เลย

จี้ไปบอกให้นางโทรมาใช่ไหม นั่งกันอยู่ในราย
เข้ามือถือฉัน เขาบอกคุณแม่นั่งอ่านข่าวอยู่ อุ้ยนางมีมาร

มีเสียงคุณหมอเดี๋ยวลองฟังเสียงคุณหมอสักนิดนึงดีไหมคะ
คุณแม่พิมพ์เพราะว่าคุณแม่ต้องการที่จะระบาย
ต้องการเป็นคดีเป็นสิทธิ์ของคุณแม่อยู่แล้วนะครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณแม่
ถามว่าผลกระทบต่อโรงพยาบาลไหมเนี่ย

แต่ว่าโดยที่คุณแม่พิมพ์เนี่ยก็ไม่ทางโรงพยาบาลก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ
เพราะว่าเข้าใจในส่วนของอารมณ์
แล้วก็เข้าใจในภาวะของผู้สูญเสียนะครับ
ก็อย่างที่โรงพยาบาลทราบ
พยาบาลก็เข้าไปช่วยดูแลนะครับ
ไม่ได้เป็น ถามว่าผลกระทบไหมคงเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
แต่เป็นสิทธิ์ของคุณแม่แล้วก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจคุณแม่อยู่แล้ว

ต้องอธิบายสิ่งที่คุณแม่พูดแต่ละประโยคแต่ละประโยคแล้วบอกเลยว่า
ที่คุณแม่บอกว่าพยาบาลพูดประโยคนี้แล้วพยาบาลกินขนม

คือต้องไล่ว่าครึ่งชั่วโมงนั้นทำไมน้องถึงต้องรอ
มันมีกระบวนการอะไรไหมพยาบาลไม่ว่างจริงหรือเปล่า
หรือว่าเล่นมือถือจริงไหมหรือว่าวันที่น้องกลับมาโรงพยาบาลอีกครั้ง
ทำไมจ่ายแค่พาราแล้วไม่ตรวจแล้วบอกจะหายในเจ็ดวัน
คืออันนี้คือคำชี้แจงที่หลายคนรออยู่
คิดว่าคิดว่านะคะเดี๋ยวคงมีการชี้แจงออกมาอีกรอบใช่ไหมคะ

อันนี้พูดเบื้องต้นเหรอพูดเบื้องต้น
อาจจะเบื้องต้นก่อน
บางทีหมอก็ต้องรอหลายสเต็ปแม่ต้องมีสเต็ป
ต้องเช็คทุกคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุตรงนั้นก่อน

เขายอมรับใช่ไหมว่าหมูเจอแล้ว

มิ้นเห็นข่าวมาตั้งแต่ประมาณแบบ

แต่ว่าอธิบดีบอกว่าไม่มี

คือจริงอย่างนี้พี่ก่อนหน้านี้นะคะ

ประธานภาคีคณะบดีคณะสัตวแพทยศาสตร์
แห่งประเทศไทยเขามีการส่งหนังสือ

ชี้แจงออกไปว่าเขามีการสุ่มตรวจมา

เนี่ยค่ะไอฮิวาแอฟริกาในสุกร

กรมประสุทธิ์บอกว่าลงมาตรวจสอบหน่อยไหม

มันมีโรคระบาดนี้เกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

เมื่อไม่กี่วันมาเนี่ยค่ะอธิบดีกรมบริษัท

ล่าสุดวันนี้ท่านบอกแล้วว่า

วิชาการป้องกันควบคุมและก็กำจัดโรค
พลเอกประยุทธ์จันโอชาสั่งการเร่งด่วน
เร่งตรวจสอบหาข้อเท็จจริง

ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวเนี่ยกรมประสุทธิ์
เขาได้ดำเนินการตรวจสอบไประยะหนึ่ง
จากตัวอย่างทั้งหมดที่เก็บมาเนี่ย

โดยยืนยันผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการของสถาบันสุขภาพสัตว์แห่งชาติ
ทั้งนี้เนี่ยเพื่อประสิทธิภาพในการป้องกันกรมประสุทธิ์ก็เห็นควรว่า
ซึ่งจริงเรื่องนี้มันมีมูลหรือมีเขามานานมากแล้ว
เราก็เห็นว่าสุกรเสียชีวิตกันไปมากมาย
คนที่เลี้ยงสุกรแบบรายเล็กรายกลางก็คือปิดกิจการกันไปก็เยอะมาก
มันเลยทำให้กลายเป็นว่าหมูในประเทศไทยเนี่ยมันขาดตลาดเพราะว่าความต้องการยังมีมากเหมือนเดิม
แต่ในขณะที่ตัวหมูเองมันล้มตายไปไง
ถามว่ามันมาจากราคาอาหารสัตว์ก็ส่วนหนึ่งยารักษาโรคที่รักษาในหมูก็ส่วนหนึ่ง ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้ทำไมมันเงียบจนกลายเป็นว่ามันมีกระแสข่าวออกมาประโคมออกมาเยอะในช่วงหลังมา
อธิบดีกรมประสุทธิ์ก็เลยนิ่งเฉยไม่ได้แล้วค่ะเรื่องนี้
วันนี้ก็เลยต้องออกมาบอกแล้วว่าเจอเหมือนกันเจอหนึ่ง
ไม่แต่ความจริงมันมีมาตั้งแต่พฤศจิกานะพฤศจิกาเราได้ยินข่าวตลอดที่เราเราเถียงกันว่า
ราคาหมู ราคาหมูจำได้ตรงนี้เลยใช่ไหม
เพราะเพื่อนตัวเองทำฟาร์มไข่ไก่ที่ใหญ่ที่สุด
แล้วบอกมดเคยดูนะเดี๋ยวประมาณสักไม่เกินมกรา คนไทยอะจะกินหมูโลละสองร้อยกว่า
แล้วตอนนั้นเถียงไปเถียงมาไงเมลพี่มดตอนนี้มันเพิ่งร้อยกว่าบาทร้อยต้น
ต้นบอกเมเดี๋ยวมันจะขึ้นไปเกือบสามร้อยคนไทยจะต้องกินหมูโลละเกือบสามร้อย
ซึ่งมันไม่มีเห็นทีท่าเลยเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้โรคเนี่ยเดี๋ยวหมูหมูมันจะมีโรคระบาดเกิดขึ้นในหมู
แล้วก็เกิดขึ้นจริง
แล้วพอหมูแพงปุ๊บมันก็ทำให้คนเนี่ยตามที่เป็นข่าวก็คือกลายเป็นว่าหลังจากหมูแพงก็หันไปบริโภคไก่
ไปไข่ก็กลายเป็นว่านะวันนี้เนื้อไก่ก็แพง
ก็อย่างที่บอกว่าขึ้นราคาซึ่งวันนี้อธิบดีกรมการค้าภายในท่านก็มีการเปิดเผยบอกว่าเขาจะเบรกการขึ้นราคาเนื้อไก่นะคะ
ไปอีกหกเดือนคือตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงเนี่ยค่ะมิถุนายน
ก็คือจะสั่งการไว้ว่าต้องตรึงราคาคุณไม่มีการขึ้นราคาไก่มีชีวิตเนี่ยต้องเป็นที่ สามสิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อกิโลกรัม
ซึ่งจริงวันนี้ถ้าเราเห็นราคาไก่อะค่ะก่อนหน้านี้มันขึ้นไปแล้วนะ
ใช่เขาบอกว่าน่องเนี่ยเก้าสิบ เก้าสิบบาทต่อกิโล
เครื่องในหรือว่าอกเนี่ยร้อยบาทต่อกิโลกรัม
คำถามว่าทำไมไข่ไก่มันจะขึ้นก่อนคำเขาก็มีคำตอบมาเหมือนกันนะ
เขาบอกว่าต้นทุนการผลิตไข่มันสูง

ต้นทุนการผลิตไข่คือพวกอาหารเลี้ยงไก่ต่างนานา
นั่นส่วนหนึ่งอย่างที่สองไอ้สถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดปุ๊บ
เขาไม่สามารถเอาไก่สาวไก่เด็กปกติไก่ไม่ต้องเด็ก
ไม่สามารถเอาไก่เด็กมาให้ฟักไข่

เพราะว่าถ้าสมมุติเป็นไก่ไก่เด็กเนี่ยไข่มันจะเป็นเบอร์เล็ก

แต่ปรากฏว่าตอนนี้ที่เรากินกันอยู่เนี่ยส่วนใหญ่เราไปเห็นในท้องตลาดเนี่ย

ใบใหญ่มันก็เลยเป็นไข่มาจากไก่แก่
ซึ่งจริงปกติถ้าเป็นถ้าเป็นตามผู้บริโภคแบบมันก็จะมีระดับที่เป็นแบบ
ถ้าเป็นคนปกติที่ทานที่บ้านเองอาจจะซื้อเบอร์ใหญ่

แต่ถ้าเป็นแบบว่าร้านค้าพ่อค้าแม่ขายบางทีก็จะขยับลงมาเป็นแบบเบอร์สามเบอร์สี่
หรือว่าถ้าเป็นโรงเรียนเขาบอกกันว่าใช้เบอร์ห้านะคะ

นั่นน่ะคือต้องใช้ไก่ไก่ไก่สาวไง

เขาบอกว่าตอนนี้ตลาดหลายที่ค่ะยังคงราคาไข่ไก่เหมือนเดิมอยู่

แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นไข่ล็อตใหม่แล้วเนี่ยเขาก็ต้องปรับราคาขึ้นตามเหมือนกัน
แต่ว่าต้องรอลุ้นปลายเดือนนี้เพราะว่าตรุษจีน

แต่เป็ดมันก็คือคนยังไม่ค่อยซื้อกินกันเยอะ
ถูกต้องไหมแต่วันนี้ไก่กับหมู

เราได้ยินมาตลอดอยู่แล้วว่าอาหารทะเลมันขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอา

เมื่อวานเมื่อเช้านี้น้ำมันขึ้นราคา
น้ำมันขึ้นราคาเดี๋ยวน้ำมันพืชขึ้นราคา

ใช่ใช่ จะขยับตามขั้นบันไดก๊าซหุงต้มเนี่ยอันนี้
ถูกต้องป่ะแต่อีกสิ่งหนึ่งคือค่าไฟมันน่าสนใจ
ตรงไหนรู้ไหมเมย์เมื่อปีที่แล้วในช่วงเมษายนอะ รัฐ ค่ะ
บาลช่วยเรานะช่วยเขาบอกว่าเขาจะไม่ขึ้นให้เขาจะไม่ขึ้นให้
แต่ปีนี้เมษายนปีนี้ ไม่มีใครช่วยนะช่วยตัวเองแอนเด่น
มันจะต้องขึ้นอีกประมาณสักห้าเปอร์เซ็นต์ของบินค่าไฟคุณก็บวกเอาเล่นเล่น
แล้วกันว่าบินห้าเปอร์เซ็นต์ของบินค่าไฟอะ ขึ้นอีกเท่าไหร่ คำนวณเลย โอ้โห
เนี่ยเห็นไหม เอาแม่ก่อนอะร้อยบาทได้กินหนึ่งร้อยบาทมื้อนึงเนี่ย
ได้อะไรบ้างเนี่ย เอางี้กว่าหมูโลหนึ่งอะสมมุติอยู่กันพ่อแม่ลูก
หมูโลหนึ่งพอกินป่ะ ได้กี่วัน ได้กี่วันหมูโลหนึ่ง ก็คงไม่ได้ทั้งอาทิตย์เหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
ฮะ พ่อแม่ลูกอะอยู่กันมาหมูโลหนึ่งอะ สมมุติทำผัดผัก
ไก่ไข่เจียวหมูสับอันหนึ่ง ต้มจืดเอ่อตำลึงใส่หมูสับอีกอันหนึ่ง
อืมก็ได้สองสามมื้อก็หมดแล้วหรือเปล่าวะ นี่ไงหมูขึ้นราคาไข่ขึ้นราคา
ไม่ต้องไปพูด น้ำมันขึ้นราคาแต่หลายคนก็จะถามว่าเอาแล้วค่าจ้างขั้นต่ำ
ขึ้นราคาไม่ขึ้นสิขึ้นค่าแรงขั้นต่ำได้ไหม หรืออันนี้คือเราพูดเราเรา
เราเอาหมูไปใส่กับผักเราเอาหมูไปไปกินกับอะไรก็แล้วแต่ถ้าสมมุติเอาเนื้อหมูสดสด
อะมาสับสับสับแล้วผัดกะเพราหมูเพราะทุกบ้านจะต้องกินหมูกะเพรา ค่ะ
มากจะต้องกินหมูสับแกงจืดหมูสับแกงจืดอะไรอย่างเงี้ยอืมคุณคิดดูอะ
กับข้าวคอมมอนเซ็กต่อหนึ่งบ้านแกงจืดอันหนึ่งผัดผักสักอันหนึ่ง
มันถึงขนาดว่าจะมีลูกค้าคนหนึ่งเขาไปบุกฟาร์มหมูอะ
บังคับเฮ้ยขายหมูในราคาต้นทุนนะ
ลูกจ้างเสียงดังจนลูกจ้างเนี่ยต้องเอี้ยวตัวหลบกระสุนอะคุณดูสิ ดู นี่ยิงเลย
โดยสาเหตุเนี่ยมาจากผู้ชายคนดังกล่าวเนี่ยต้องการซื้อหมูในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะ
คุณดู แต่ทางฟาร์มเนี่ยไม่สามารถขายให้ได้เนื่องจากว่าตอนนี้ ราคาหมูเอาตรงๆนะฮะจากเมื่อก่อน พันกว่าบาท ค่ะ
ตอนนี้หมูเนี่ยมันขึ้นไปแล้วสูงถึงสองพันห้าร้อยบาทเม
เขาก็ใช้อาวุธปืนเนี่ยที่พกติดตัวมาด้วยยิงขู่ไปหลายนัดเลย
แล้วก็บอกพนักงานว่ามึงจะตายด้วยน้ำมือกูเดี๋ยวนี้แหละ
มึงรวยเหรอมึงรู้ไหมลูกกูเป็นใคร

ชอบเที่ยวถามเขาไม่รู้เหรอเขาเป็นพ่อแม่กันแม่

กูลูกใคร วันนี้ ลูกกูเป็นใครเห็นไหมอาทิตย์ที่แล้วยังเป็นลูกกู รู้ไหมว่าเป็นลูกใครเออ
กูเป็นลูกใครอยู่ พ่อมึง เออว่ารู้ไหมว่าพ่อเป็นใคร
วันนั้นเขาลืมพ่อเขาเอง แต่วันนี้ลืมลูกตัวเองแล้วนะฮะเขาลืม
สุดครับนายวิทยายุสี่สิบแปดปีเจ้าของฟาร์มก็เปิดเผยว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณสักสี่ทุ่ม
ของวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นตนไม่อยู่ฟาร์มไปธุระที่จังหวัดมหาสารคาม
มีเพียงลูกจ้างในฟาร์ม คอยขายหมูอะ
ให้กับลูกค้าที่จะเดินทางเข้ามาซื้อเนี่ย สี่ห้าคน
ก่อนที่จะมีผู้ชายคนนึงเนี่ยถือปืนในคลิปในไหม
อายุก็หกสิบเจ็ดปีแล้วนะค่ะอดีตลูกจ้างในฟาร์มแหละ
เขาลาออกไปเปิดกิจการขายหมู
เขาก็ขับรถกระบะเนี่ยมาจอดที่ฟาร์ม
ยิงปืนขึ้นฟ้าก่อนเลยปั้งปั้งปั้งปั้ง
ตอนนี้ลูกน้องเองที่อยู่ในฟาร์มสี่ห้าคนมารวมกัน
พร้อมกับอ้างว่าสั่งหมูป่าหนึ่งตัว

หมูป่าเนี่ยราคาก็ประมาณสักพันสามร้อยบาท ค่ะ

แต่ลูกน้องเนี่ยที่ขายไม่รู้เรื่อง
เป็นไปไม่ได้ที่จะขายหมูในพันกว่าถูกต้องไหมฮะตอนนี้หมูมันขึ้นไปหลายเท่าแล้ว
พอหมูเนี่ยไซส์ใหญ่เนี่ยราคาต้นทุนตอนนี้จริงนะเมื่อก่อนเมื่อเดือนสองเดือนที่ละพันกว่าบาทจริงๆเมแต่ตอนนี้ต้นทุนเลย
ไม่ได้กำไรเลยคือสองพันห้าร้อยบาท โดยก่อนในไหมเนี่ยจะมาที่ฟาร์มเนี่ย
ไหมได้ไปทวงถามกับแฟนเรื่องหมูที่สั่งเอาไว้โดยบอกกับนายไหมว่าต้องให้ลูกน้องอีกคนน่ะที่อยู่ในคลิปอะ
ซึ่งรู้ราคาแล้วเขาก็มีหน้าที่เนี่ยรับหมูมาขายเป็นคนขายให้ เขาจึงเกิดความไม่พอใจครับ
เลยใช้อาวุธปืนเนี่ยไล่ยิงแฟนตัวเองจนแฟนตัวเองต้องหนีเข้าป่าอ้อยอะเพื่อเอาชีวิตรอดอะ
ก่อนจะมาก่อเหตุตามในคลิปลักษณะเหมือนเอาจริงเตรียมการมาอย่างดีแล้ว ค่ะ
ยกมือถือเนี่ยบันทึกภาพเลยเขาบอกว่ายกมือถือบันทึกภาพ
แต่ไม่ได้ถ่ายยาวเพราะว่ากลัวจะได้รับอันตรายด้วย

กราคมเนี่ยทางตำรวจเขาก็เรียกผู้ก่อเหตุเนี่ยมาไกล่เกลี่ยกันเขาก็เรียกค่าทำขวัญกันเนี่ยตอนนี้สามแสนบาท นะแต่นายใหม่ไม่ยอมกระทั่งตำรวจได้เรียกพยานไปสอบปากอีกสองปาก
พอจริงสำหรับว่าที่จะดำเนินคดีที่ไปเอาปืนไปยิงใส่เขามันผิดแน่อยู่แล้ว
มาเกือบสองสัปดาห์เรื่องยังเงียบคนก่อเหตุยังลอยนวล
มือปืนถือปืนเพ่นพ่านบริเวณพื้นที่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย
ทำให้ตอนนี้ได้รับความเดือดร้อนธุรกิจไปต่อไม่ได้ไปฟังเสียงสักนิดไหมฮะ
ไม่มีเขาบอกลูกน้องเนี่ยเกิดความกลัวไม่กล้ามาทำงาน
จึงอยากฝากตำรวจสภภูเวียงเนี่ยให้เอา

ไม่ยิงครับ ผมยิง ภาษาของผมเหรอ
ยิงไปมั่วซั่ว แต่ข่มขู่ คมคู่
คนอยู่พุ่นครับ แต่ผมยิงอยู่พุ่น
ถ้าสถานที่ผมเนาะ พูดแล้ว
ทีนี้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันถึงตำรวจไหมคะ
ถึงครับ ไปแจ้งแล้ว ผมก็ไปแจ้งแล้ว
ผมก็บอกว่านัดกันวันที่อะไรเนาะที่ผ่านมาผมก็จำ

วันที่สาม มกรานี่ผมก็ไปให้
ผมไป วันนี้ผมก็ไป อืม
ก่อนเขาพุ่นละ ไปนั่งท่าผมก็นึกว่ามันสิเลี้ยงสิบ่ปานนี้
ผมก็เลยว่า เอ้าถ้าทำขวัญนี่
ดอก ตอนนี้บางทีคนก็ใช้อารมณ์มีอารมณ์แล้วก็แบบคือ
ไปทำแบบนี้เนื่องจากหมูราคาแพง
ต้องชี้แจงแบบนี้อย่างหนึ่งเลยนะคะคือไม่ว่าจะไม่ยิงหาคน
จะยิงในพื้นที่ตัวเองจะยิงขึ้นฟ้าจะยิงลงพื้นหรือที่ไหนก็ตาม
การยิงปืนผิดกฎหมายเอางี้การยิงปืนผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ
ไม่ว่าจะยิงใส่คนไม่ใส่คนก็ตามเพราะฉะนั้น ไม่ไม่ยิงดีที่สุด
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะกระเด็นไปโดนใครบ้างแล้วก็ ที่น่ากลัวก็คือว่า
ถ้าใครดูข่าวที่คาซัคสถานนะคะ ตอนนี้คาซัคสถานเดือดหนักม
เพราะเขาประท้วงกันตายกันเป็นร้อยศพแล้วเนื่องจากก๊าซราคาพุ่งสูงขึ้นกระทันหัน
จนประชาชนแบกไม่ไหวแล้วเขาก็เลยลุกฮือประท้วงกัน

ใช่ค่ะอืมจะกินอะไรเหรอแม่ดึงไม่ออกเหรอเนี่ย

วันนี้ทำอะไรได้บ้างลองคิดกันซิเช่น

เราเอาแต่เขาโลกสวยนะเรามีตำลึงก็ต้องซื้อหมดแล้วว่าเดี๋ยวนี้
มินได้มื้อมินว่าอาจได้ได้กับข้าวหนึ่งเซตอาจจะกินได้สองวันเต็มที่
อันนี้ก็บอกว่าสองวันค่ะสองวัน
อยู่ได้แค่วันเดียวค่ะบางคนก็ใช่

ไข่เจียวหมูสับค่ามุดไข่เจียวก็ต้องซื้อน้ำมันเดี๋ยวน้ำมัน
กินอะไรวะแต่ผักถูกยัง

แล้วต้นทุนอาหงอาหารที่จะซื้อมาเลี้ยงกว่ามันจะโตกว่ามันจะไข่กว่ามันจะอ้วนกว่า
ถอนหายใจ
เรากำลัง เป็น เนี่ยมันคือยุคข้าวยากหมากแพงนะเหรอลูก
กำลังจะย้อนกลับไปเห็นแบบว่าเมื่อก่อนเห็นไหม
อยากจะย้อนกลับไปวัยเด็กเราจะย้อนกลับไปตอนที่
ถึงขั้นที่เราจะต้องเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูกันเองแล้วเหรอ
ไม่รู้เลยจริง
เนื้อไก่ค่าทางด่วนการหุงต้มค่าไฟ

เมื่อกี้น้ำมันพืช น้ำมันพืช น้ำมันพืช โอ้
เอาภาษีมานี่ไงเรื่องนี้โอ้โห สิบห้าเปอร์เซ็นต์

แต่ย้อนหลังค่ะ ขายไปแล้วก่อนหน้านี้ ที่แม่ได้กำที่แม่ที่แม่ดีใจได้กำไร ที่ขายไปแล้วอะนะ อะไรนะหนู อ๋อเขาย้อนหลัง เขาย้อนหลัง มีย้อนหลังด้วย อะไรนะหนูเดี๋ยวให้พักแป๊บนึงเดี๋ยวให้ แม่โดนแม่กำไรแม่ได้มาหมื่นสอง
หมื่นแม่โดนแน่ ต้องหายใจแป๊บนึงตอนนี้ ตั้งใจว่า เอองั้นเดี๋ยวรีบ ไฟลายปรับผ้านุ่มสูตรเข้ม
พิเศษพรีเมียมออร์แกนิกผ้านุ่มหอมอ่อนโยนจากธรรมชาติ

คือก่อนหน้านี้มีกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย
เขามีการออกประกาศห้ามชาวมุสลิม
บริโภคผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อวัวยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ในผลิตภัณฑ์ลูกชิ้นเนื้อวัวเนี่ยค่ะ
ก็เลยกลายเป็นว่ามีการแจ้งให้ชาวมุสลิม
งดเว้นการรับประทานเนื้อวัวยี่ห้อนี้นะคะ
รวมไปถึงผลิตภัณฑ์อื่นลูกชิ้น

มีการโพสต์ข้อความชี้แจงกรณีดังกล่าว

ตั้งแต่วัตถุดิบหลักจนถึงส่วนประกอบต่าง
เพื่อที่จะนำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ของทางบริษัท

บริษัทจะทำการตรวจสอบขบวนการผลิตทั้งหมด
แล้วก็ในส่วนของการผลิตอย่างละเอียดค่ะว่าเกิดปัญหาขึ้นในส่วนไหน
แล้วก็จะนำผลไปยื่นแสดงให้คณะกรรมการอิสลามทราบอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งนี้ทางบริษัทเขายืนยันว่าบริษัทไม่ได้นำเนื้อสุกรมาเป็นส่วนผสมอย่างแน่นอน
ต้องรอพิสูจน์ทราบกันอีกครั้งหนึ่ง
คือเขาคงไม่ได้เอาเนื้อวงเนื้อวัวมาเนื้อหมูมาใส่กับในเนื้อวัวคงไม่ใช่อย่างนั้น
คือโดยปกติเวลาเขาจะเอาส่วนประกอบหรือวัตถุดิบต่างมา
แล้วเขาถึงจะเอามาใช้ในผลิตภัณฑ์เขาแต่ณวันนี้เนี่ยทางลูกชิ้นน้ำชัยเองเขาก็ออกมาขอโทษ
ในเบื้องต้นตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คข้อมูลต่าง
ขอโทษพี่น้องชาวมุสลิมที่เกิดการผิดพลาดนี้ขึ้นมาด้วย นั่นแหละค่ะ

ถ้าหมูกระทะตอนนี้ก็คงไม่ได้เลยอะ

มันไม่รู้จะทำไงเหมือนกันอะ

คือยังไม่รวมค่าแก๊สยังไม่รวมค่าไข่ยังไม่รวมค่า
อยากจะกินหมูกระเทียมยังไม่รวมค่ากระเทียมยังไม่รวมค่า

บอกขายไม่ได้แล้วค่ะคุณแองจี้
เพราะว่าต้นทุนแบบเอามาก็ไม่คุ้ม

ปกติลูกน้องอะลูกน้องกลับเชียงใหม่
ลูกน้องทีมงานตัวเองเป็นคนเด็กมชเยอะถูกไหมล่ะ

มโนทำไมปีนี้ไม่จะมีแคปหมูมาหาแม่เลยลูก
แม่ซื้อไปได้ไงไม่พอ
เอาเงินให้พ่อให้แม่หนูก็หมดแล้วจริง
เดี๋ยวต้องรอดูว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาท่านมีมติ
อนุมัติอนุมัติงบกลางประมาณห้าร้อยเจ็ดสิบล้านบาทค่ะ

เสนอในเรื่องของการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเกษตรกร
หมูตอนนี้ต้องลงมาเช็คเลย
เยียวยาเกษตรกรเพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไปว่า
มีชาวสวนชาวเกษตรกรหลายคนที่เลี้ยงหมู

ใช่ค่ะ ด้วยการกระทบจากโรคระบาดในสุกรเนี่ยแหละค่ะ
ก็ต้องดูว่าเยียวยาอันนี้มันจะอยู่ได้ระยะสั้นหรือระยะยาวด้วย
ประเด็นอยู่ตรงนี้คือมันควรต้องไปถึงระยะ
คือประเด็นนะตอนนี้มันเป็นการปิดฟาร์มหมูแล้วไงเม

หรือแม้กระทั่งเอาง่ายคิดไม่ออกบอกไม่ถูก

เราเป็นคนไทยเนี่ยรู้จักหมูย่างตรัง

ซื้อหมูมาเนี่ยต้นทุนมันแพงขึ้นมาอีกเท่านึง

กว่าที่แบบว่าอุ้ยหนังหมูมันจะกรอบ

ค่ะหมูย่างเมืองตรังก็ยกเลิกไปหลายร้านแล้วเหมือนกัน

อะไรอย่างเงี้ย หมูกระทะก็เริ่มปิดไปแล้ว

เบื้องต้นตอนนี้ถามเมื่อวานผู้ประกอบการ

ผู้ประกอบการบอกเบื้องต้นเนี่ยเขาขอขึ้นก่อน
ขอขึ้นก่อนโอเคล่ะราคาขึ้นจริงจริง
แล้วก็ตกประมาณสักเพอร์เฮสสักห้าสิบบาท
แต่ไอ้ขึ้นปุ๊บมันเหมือนเป็นการลองก่อนถูกต้องไหมคะ

ที่เราพูดกันไปเยอะนี่ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชม
อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องออกมาแก้ปัญหานี้

เมื่อกี้มีคนถามมาแล้วเนื้อวัวหลังจากนี้จะขึ้นหรือเปล่าอีกไง

มันก็เป็นเรื่องปากท้องอะเนาะ
ซึ่งก็ต้องดูกันต่อไปสู้กันต่อไป

วันนี้ไปอ่านข่าวไม่เครียดกันบ้างไหม
ฝากท้องกันเยอะของกินกันเยอะเหลือเกินเนี่ย
หมดคิ้วจนตอนนี้นี่ติงกาหลายหลายอย่างจะใกล้จะขึ้นแล้วอืม
คือ วันนี้ผู้สื่อข่าวเขารายงาน
หลวงตาบุญชื่นฮะหลวงตาบุญชื่นเนี่ย
เป็นพระทุดงสายป่าที่เราเห็นตามโซเชียลทั้งหลาย

ท่านทุดงเนี่ย มาหลายจังหวัดแล้วจริง

คนเขาก็ถามว่าทำไมท่านต้องทุดงด้วยเท้าเปล่าเนี่ย
จากภูเก็ตมุ่งหน้าสู่นครพนม

การอยู่วัดเฉยมันเกิดมันเกิดกิเลส

อาจจะใช้คำพูดไม่ถูก อาจจะฟุ้งซ่านอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมีความคิด
ก็เลยบอกว่าเนี่ยท่านก็เลยตัดสินใจว่าทุดงเท้าเปล่าเนี่ย
จากพี่ภูเก็ตเนี่ยถึงนครพนมซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านด้วยนะฮะ
ระยะทางการทุดงเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตรครับ
โดยช่วงเช้าเนี่ยหลวงตาบุญชื่นเดินทุดงเนี่ยเข้าเขตอำเภอบัวใหญ่
พบว่าบรรยากาศตลอดเส้นทางเนี่ยมีประชาชนครับมานั่งรอพร้อมนำน้ำดื่ม
นมแล้วก็สิ่งของเนี่ยมารอถวายหลวงตาบุญชื่นแล้วก็กราบไหว้เนี่ย
ขณะที่ชาวบ้านส่วนใหญ่ตามบอกว่าหลวงตาบุญชื่นเป็นพระที่มีความตั้งใจตั้งมั่น
ในการปฏิบัติธรรมไม่รับปัจจัยนะฮะ

ตลอดทางที่คนเห็นที่เขามารับรับกัน

ทั้งในส่วนของน้ำดื่มที่ชาวบ้านนำมาถวายหลวงตาบุญชื่นก็ได้มอบต่อให้กับทางโรงเรียน

ส่งเสริมสุขภาพประจำระดับตำบลในระดับพื้นที่
นะครับที่หลวงตาท่านเดินทุดงผ่าน
จึงทำให้ชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยศรัทธาในการปฏิบัติ
แต่บางทีถวายไม่แพ็คท่านก็รับไม่ไหวเหมือนกันเนาะ
มีลูกศิษย์ลูกหาที่ตามมาด้วยก็น่าจะช่วยไปส่ง
แล้วเดินเท้าเปล่านะฮะทุดงเท้าเปล่า
ตอนนี้ ความดันขึ้นหมด เอ้าไป มันขึ้นหมดจริงๆเห็นไหมแองจี้หล่อนแอบเครียดเหมือนกันเนาะ แม่หล่อนบ่นไหม เครียดสิแม่ บ่นสิแม่
ทุกที่แบบกับข้าวซื้อหมูมาก็ทำกินหนึ่งมื้อก็ทำพ่อแม่แล้วกิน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
พิสูจน์ความหอมกลิ่นกุหลาบติดทนโลชั่นมิสทีนไวท์สปาโรเซ่
บอยปกรณ์กับคุณเบียร์ใบหยกอะเขาทำไอ้เจ๊แดงอะ

บอกว่าตอนนี้หมูไม่พอ ขนาดของเขาเองเนี่ยไม่พอถึงขนาดประกาศว่ามีหมูเท่าไหร่ก็ขอซื้อหมดหมูใช่ไหมเออ
เพราะว่าของเจ๊แดงกับเจ๊แดงอะไรนะหมูมันใช้ส่วนคอ
ใช่เขาทำคอหมูย่างค่ะร้านเจ๊แดงสามย่านแล้วมีหลายสาขามาก
โดยปกติเนี่ยคนก็คือซื้อเยอะอยู่แล้วแล้วก็สั่งเยอะอยู่แล้วตอนนี้สาขาก็เยอะ
หนึ่งในในร้านของเจ๊แดงสามย่านสาขาหนึ่งก็คือของพี่บุ้งใบ
ยกเนี่ยแล้วก็ทำกับคุณบอยด้วยก็คือเนี่ยมีอยู่ร้านหนึ่ง
ทานปกติแต่ในจำนวนที่อย่างที่บอกหมูมันน้อยลงหายไป ค่ะ เนอะเนี่ยคนมาแสดงความคิดเนี้ยเนี่ยเออ

ไก่ตัวเท่าไหร่ อย่างฉันอะซาแซซาแซหมดแล้ว
กูไม่แซร์แล้วปีนี้เอาเท่าที่ได้เลยกันเนาะ
ต้องซาแซต้องมีอะไรนะหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรน่ะสมัยก่อน
วันนี้จะเล่าเรื่องของเบลล่ารานีให้ฟัง
เบลล่าเนี่ยเขาเผยเรื่องลับในวงการบันเทิงหรอก
ชีวิตของนางเนี่ยเคยโดนหลอกไปเชียงใหม่นั่นคือผู้จัดการของนาง
ผู้จัดการเมื่อก่อนนางมีสองคนมีแพรพลอยคือเป็นฝาแฝดกันแล้วก็แยกกันดูอะเนาะ ค่ะ
คนหนึ่งไปดูหมากปรินใช่ไหมอีกคนนึงดูเบลล่า
ซึ่งเรื่องราวความรักเขาแม้จะไม่สมหวังแต่เบลล่าเนี่ย
ล่าสุดครับเจ้าตัวเขาได้เปิดใจผ่านช่องยูทูปว่าตอนที่เข้ามาวงการใหม่โดนหลอกไปเชียงใหม่เว้ย
คนที่ถูกหลอกมาด้วยกันคือให้มาเช่าพื้นที่จัดงานอะ โอ้ สรุปก็คือโดนหลอกกันทั้งหมด
ถือเป็นประสบการณ์สำคัญที่เราต้องรอบครอบ
ถ้าเวลาดิวงานเนี่ยผู้จัดการก็จะถามเยอะหน่อย

มีครั้งหนึ่งต้องเย็บแบบเร่งมากเนี่ย
จังหวะนั้นอยู่ดีเลือดเนี่ยก็เลอะชุดค่ะ

ต้องขึ้นไปแบบว่า ต้องไปแบบคือเข็มคิด
คิดถึงดาราเวลาถ้าสมมุติชุดหลวมออกมา
เย็บเลย เอาเข็มมา ใช่

เย็บไปเลือดออกเต็มไปหมดเลย

เรื่องงานเรื่องชื่อเสียงแต่มันก็เห็นผลตอนนี้ครอบครัวก็
สบายขึ้นขอบคุณแฟนๆที่ทุกคนที่ไว้ใจพวกเราเขาว่า
หลอกไปนั่นไงกับบุ๋มกับโอ๊ตกับใครรู้ไหมเธอกับบุ๋มปนัดดา

ปรากฏไปถึงปุ๊บเป็นการมอบรางวัลค่ะหนู แล้วคือไปเชิญมอบรางวัลแล้วฉันก็มองหน้ากับ
ตอนนั้นก็ช่างมาเถอะจำได้เลยว่าเมื่อสิบห้ายี่สิบแล้วก็มองหน้าบุ๋มเรามาทำอะไรกันวะ
อันนั้นเขาหลอกไปเหรอหรือเราอยากไปเอง เราอยากไปเอง เราอยากได้เหรียญ
ใครโทรมาแม่รับเองหรือว่ามีเหลือคุณดูซี่หรือ
ไม่มีตอนนั้นยังเป็นแบบเมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยแองจี้เมื่อก่อนเป็นพิธีกร

เมื่อก่อนไปกับตั๊กทะแหลดเนี่ยสองคน
มาเริ่มมีคนอื่นก็เข้าแกมมี่แล้วถึงเริ่มมีคนดู

โอ้ด่าสิกลับสิก็กลับเลย
ก็ถามบุ๋มก็ไม่มีช่างแต่งหน้าไม่ใช่บุ๋มปนัดดาที่มันเล่าทุกวันนี้ว่าแต่งหน้าให้ฉันก็คืองานนี้แหละ

ไปดูคู่นี้ค่ะเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่มักจะมีโมเมนต์หวานกันออกมานะคะ
คุณยุ้ยเองเขาก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่าอยากจะให้เวลาเดินช้าเราจะได้มีเวลาอยู่ด้วยกันนานมากขึ้น
ดูสิทางด้านคุณทันเองก็มีการโพสต์รูปเมื่อวันแต่งงานค่ะแล้วก็ระบุข้อความบอกว่าสิบเอ็ดเดือนหนึ่งปีสองพันยี่
ครบรอบสามปีแล้วครับ เวลาทำให้เรารู้ว่าความรักของคนสองคนไม่ได้ทำให้เราเป็นของของใครคนหนึ่ง
แต่เราอยู่เพื่อมีกันและกันขอบคุณอุปสรรคและความทุกข์ที่ทำให้เราจับมือกันแน่นขึ้นขอบคุณความสุขที่ทำให้เราไม่มีวันปล่อยมือจากกัน
งานนี้ก็เรียกว่ามีคนบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากนะคะ

ไม่ค่อยอาการไม่ค่อยแบบเป็นอะไรมากใช่ไหมคะอืม เดี๋ยวนี้ต้องอัปเดตแบบเรียลไทม์นะ

ในระหว่างที่ฉันจัดรายการอยู่ก็มีคนนู้นคนนี้แบบว่าคนรอบตัวติดหมดเลยจริง
จริง ปวดเทศเวียนหัวมากแต่เรื่องนี้นี่ไม่ใช่เกี่ยวกับโควิดแต่อาการหนักมาก
รัศมีแขเนอะใช่คุณนางเพิ่งกลับมาจากไปเยี่ยมแฟนนางมาจากเมืองนอกเมืองนาง
ใช่แล้วคือหลายคนตกใจมากนะคะแล้วยิ่งตกใจมากกว่าที่รู้ว่าสาเหตุคือ
เพราะเรื่องการดื่มน้ำอันนี้ทุกคนต้องฟังเลยจริงจริงนะคะ
คือคุณรัศมีแขนเนี่ยออกมาโพสต์เองว่าเขาไม่คิดเลยว่าการประมาทเรื่องการดื่มน้ำไม่พอ
จะทำให้เขาเกือบตายเขาบอกเกือบขิดแล้วแม่เพราะว่าอย่างนี้
สภาพรูปที่ลงเป็นอย่างนี้เลยค่ะคือเขาไปอาบแดดอาบแดดเสร็จปุ๊บเนี่ย
เขารู้สึกว่าเออมันก็ไม่ได้ร้อนมากอะไรก็คิดว่าคงไม่ได้เสียเหงื่อเยอะ
แต่จริงคือร่างกายมันเสียน้ำจากร่างกายเสียเหงื่อออกไปจากการอาบแดดเยอะแล้ว
แล้วไปออกกำลังกายต่อน้ำในร่างกายเกลือแร่ในร่างกายก็เลยไม่ถึง
คราวนี้เขาบอกตะคริวขึ้นทั้งตัวขยับไม่ได้เลยไม่ได้ผีอำด้วยนะคะ
คือตะคริวขึ้นแบบขยับตัวไม่ได้เลยจนสุดท้ายต้องรีบโทรแจ้ง
ให้แบบไปส่งตัวที่โรงพยาบาลโดยด่วนคือคือขาดน้ำอันนี้คือภาวะขาดน้ำในร่างกาย
ไม่พอแล้วก็เลยแบบอีกนิดนึงเหมือนเหมือนมันจะช็อกแล้วอะค่ะ
มันก็เลยแบบหยุดการทำงานทุกอย่างเลยฝากมาบอกด้วยว่าทุกคนก็ต้องดื่มน้ำให้พอด้วย
บอกนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของคุณรัศมีแคร์นะครั้งที่สี่แล้ว
เขาก็เลยบอกว่าเขาประมาทเองในเรื่องของการแบบดื่มน้ำไม่พอ
คิดว่าคิดว่าที่มีอยู่ในร่างกายมันไม่ได้ออกไปเยอะ
คิดว่าน่าจะพอแล้ว มิ้นแอบหาข้อมูลมาว่าเอาแล้วเราต้องกินน้ำ
วันละเท่าไหร่เขาบอกว่าวันหนึ่งเราจะเสียน้ำออกจากร่างกายประมาณสองลิตรครึ่ง
คือจากการหายใจกับเหงื่อลิตรหนึ่งจากการเข้าห้องน้ำอีกลิตรครึ่ง
เพราะฉะนั้นกินอย่างน้อยอะสองถึงสามลิตรค่ะต่อวัน อืมใช่ต้องกิน
กำลังกายด้วยอาบแดดด้วยอย่างนี้อาจจะต้องดับเบิ้ลมากเข้าไปอีก
ก็เหมือนกับที่ลูกของคุณผัดไทยเคยสอนเราไง

เนี่ยในร่างกายของเราเหมือนไฟฟ้า

ก็เดี๋ยวนี้มิ้นเห็นคนถือไอ้กระบอกน้ำ
ที่เขาขึ้นเป็นวันแบบน้ำสามลิตรในกระบอกหนึ่ง
แล้วเขียนว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายโมงอย่างนี้
เราทำได้ไหมเราก็กินขวดใหญ่วันละสองขวดอะ
พี่ก็กินน้ำเยอะนะหนูเห็นพี่ดื่มตลอด
ดื่มขวดลิตรสองขวดอย่างน้อยก็ยังแบบอุ่นใจค่ะ
เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วง

อีกหนึ่งอีกหนึ่งค่ะ

ประโยชน์ที่แบบว่าเมื่อก่อนอยู่กับนางแล้วสบายใจที่สุด

คือนางไปตรวจเจอลิ้นหัวใจรั่วเพิ่ม

ล่าสุดเจ้าตัวเปิดเผยว่าตัวเองเนี่ยเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วเนี่ย

เท่าที่คุยกับคุณหมอเนี่ยคือน่าจะเป็นตั้งแต่เกิด

และทานยาลดการเต้นของหัวใจทุกวัน

เฮ้ยมันรั่วเพิ่มขึ้นว่ะ

มันเป็นการผ่าตัดใหญ่อะแล้วก็ต้องเปิดช่องหน้าอกแล้วก็ซี่เลาะซี่โครงด้วย
แล้วก็ผ่าตัดลงไปที่หัวใจด้วยตลอดการผ่าตัดก็คือหัวใจต้องหยุดเต้นด้วย อืม
เลยเป็นสาเหตุที่ต้องยืดเวลาไปก่อนเนื่องจากยังใช้ชีวิตได้อยู่แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรหนักหนา
ก็ถือคือที่จริงหมอค่อยผ่าเลยแต่นางไม่ยอมผ่า นางไม่ยอมผ่า
ใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวยิ่งแก่มันจะยิ่งไปกันใหญ่เนอะ

ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ